ส่วนความคืบหน้าคดีทุจริตสอบเข้าเป็นนักศึกษาแพทย์
ของมหาวิทยาลัยรังสิตตำรวจระบุนะครับว่า
สามารถเอาผิดทางกฎหมายได้สองข้อหา
คือลักทรัพย์แล้วก็เข้าข่ายช่อโกง
ในขณะที่วันนี้นะครับรองผู้อำนวยการสำนักงานนิติการ
มหาวิทยาลัยรังสิตก็ได้เข้าไปพบกับพนักงานสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรปากคลองรังสิตจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อขอคำปรึกษาข้อกฎหมายที่จะดำเนินการดำเนินการนะครับเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องแล้ว
รองผู้อำนวยการสำนักงานนิติการมหาวิทยาลัยรังสิต
เข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรปากคลองรังสิต
เพื่อขอคำปรึกษาข้อกฎหมายที่จะดำเนินการเอาผิด
กับผู้ที่อยู่ในกระบวนการทุจริตสอบเข้าวิทยาลัยแพทยศาสตร์
ทันตแพทยศาสตร์และเพศศาสตร์มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ
นายนิตพลกล่าวว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้กระบวนการสอบของมหาวิทยาลัยรังสิต
เสียชื่อเสียงขาดความน่าเชื่อถือ
และทำให้ผู้ที่มาสอบในวันนั้นอย่างตั้งใจเสียโอกาสในการสอบ
ขณะที่พันตำรวจโทวุฒิพระเดชวงศ์สารวัตรสอบสวน
สถานีตำรวจภูทรปากคลองรังสิตกล่าวนะครับว่าขณะนี้
อยู่ระหว่างการเชิญตัวนักศึกษาที่มีพฤติการเข้าข่ายทุจริต
เข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมโดยต้องขออนุญาตจากผู้ปกครอง
จากเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนและทุกฝ่ายเกรงว่า
เด็กจะเป็นจำเลยสังคมซึ่งเด็กทั้งสามคนเป็นเด็กที่เรียนดีพอสมควร
แต่อาจจะถูกชักชวนซึ่งต้องให้โอกาสกับเด็ก
พลตำรวจตรีทรงพลวัฒนาชัยรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
กล่าวว่ากรณีนี้แบ่งออกเป็น สาม ส่วนนะครับ
คือบุคคลที่รับจ้างสวมแว่นตาไปบันทึกภาพข้อสอบ
เฉลยคำตอบส่งไปยังนาฬิกาให้กับผู้เข้าสอบ
และตัวนักศึกษา ซึ่งขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรวบรวมข้อมูลพยานหลักฐาน
หลังจากนี้เมื่อวานที่ผ่านมานักศึกษาที่ร่วมขบวนการ
เข้าให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับเจ้าหน้าที่

ส่วนบุคคลที่กระทำผิดในครั้งนี้เบื้องต้น

แต่ในทางกฎหมายมีความผิดข้อหารักทรัพย์
และเข้าข่ายฐานช่อกง

อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนคร

ที่มีนักศึกษาของมหาวิทยาลัย

เนื่องจากเป็นเรื่องที่มีผลกระทบต่อมหาวิทยาลัย
ขณะนี้ได้แต่งตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง

โดยให้รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา
เป็นประธานจะเร่งตรวจสอบให้เร็วที่สุด

ตั้งแต่ตักเตือนทำทันทันบนพักการเรียน